ส่วนที่ปฐุมธานีค่ะมีพ่อแม่ลูก
เข้าไปที่ร้านขายไข่แห่งหนึ่งโดยไม่ได้เข้าไปซื้อไข่
แต่เข้าไปหยิบไข่ไปเฉยเลยและเอาไปต้องหกแผงแน่
ตอนนี้เขาตามหาตัวอยู่นะคะเจ้าของร้านใจดีมากเลย
บอกว่าไปตามตัวเขาให้หน่อยนะแล้วไปถามเขาหน่อย
เขาทำทำไมฉันไม่แจ้งความหรอกถ้าเขาเดือดร้อนจริงเดี๋ยวให้ไข่เพิ่ม
เจ้าของร้านบอกแบบนี้เลยนะคะซึ่งภาพกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมไม่ได้ชัดเจนค่ะ
จุดนี้เป็นตลาดสดตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยก็คือคนร้ายมาเป็นแก๊งเลยนะคะ
นี่คือแก๊งครอบครัวนะ ชายหญิงเด็กลักษณะคล้ายพ่อแม่ลูก
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีเหลืองสวมหมวกกันน็อกใส่หน้ากากอนามัยด้วย
เข้ามาก็หยิบไปเอาไปเลยไข่สดหกแผงมูลค่าห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เจ้าของร้านเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มครึ่งใครเจอกลุ่มนี้แจ้งความเอ้ยแจ้งให้เขาทราบด่วน
ป้านอมค่ะป้านอมเป็นเจ้าของร้านชื่อว่าร้านไข่สามแสบตลาดอัยรา
เล่าให้ฟังทุ่มครึ่งสิบเมษายนร้านเนี่ยปิดไปแล้วแต่วางไข่ไว้ยี่สิบแผง
ทำไมถึงตั้งไว้หน้าร้านเพราะมีลูกค้าโทรมาสั่งไข่
แล้วลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะขับมาเอาไข่กลับบ้านเอง
ก็เลยสั่งให้ลูกน้องมัดไว้ที่หน้าร้านแบบนี้และหลังจากนั้นก็ปิดร้าน
ลูกน้องก็ย้ายแยกย้ายกันกลับบ้านตัวเธอก็พักผ่อนในบ้าน
ต่อมามีลูกค้าโทรมาบอกว่าไข่ที่สั่งไว้ยี่สิบแผงน่ะ
นอมมันไม่ครบมันมีสิบสี่แผงเองตัวเองก็ตกใจ
งงว่ามันไม่ครบได้ไงก็เลยเดินออกมาดู
เห็นว่าหกแผงมันหายไปจริงๆก็เลยรีบไปเปิดกล้องวงจรปิดหน้าร้านดูนะคะ
เจอคำตอบเลยค่ะโจรขโมยไข่เข้ามาสามคนแบบนี้
หลังเกิดเหตุลูกสะพ้ายของป้านอมเจ้าของร้านเนี่ยนะ
เอาคลิปวงจรปิดไปโพสต์ตามหาสามพ่อแม่ลูกในภาพ
ทางร้านยืนยันว่าสิ่งที่โพสต์ไปไม่ได้มีเจตนาจะเอาเรื่อง
หรือจะไปแจ้งความแต่สงสาร
แล้วก็อยากรู้ว่าสามคนนี้เป็นใครมาจากไหน
ลำบากมากแค่ไหนถึงขั้นต้องมาขโมยไข่แบบนี้
ถ้าลำบากจริงมามามาเอาไข่ไปเพิ่มอีก
ฟังเสียงป้านอมเจ้าของร้านค่ะ
ลูกค้าก็โทรมา ว่าทำไมมัดไข่ให้เขาไม่ครบ นั่นแหละแล้ว เขาก็ตกใจว่าครบนะแล้วบอกว่าไม่ครบเขาก็เลย
ลงมาดูลงมาดูก็ขาดจริงไอ้คนที่ขโมยมันก็ขโมยที่เอาบินไปด้วยอะ นั่นแหละ เอาไปหกแผงสองมัดหกแผงเห็นใจเขาว่าเออมีลูกมาด้วยทีนี้
มาขโมยอย่างนี้เด็กมันจะดูว่าพ่อแม่ขโมยมันจะไม่ดี
ไงจะติดเป็นนิสัยลูกไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่
อยากให้ทำแบบนี้ ใช่ก็เหมือนที่ป้ายที่เขียนนะ

นอกจากนี้ทางร้านติดป้ายบอกโจรไว้ด้วยนะคะ

ถ้าอยากกินขอได้อย่าขโมยมันไม่ดี

ถ้าลำบากจริงร้านพร้อมจะช่วยเหลือ
นี่คือป้ายป้ายป้านอมเขียนไว้นะคะ

ใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนในกล้องวงจรปิด
มาบอกป้านอมป้านอมให้ไข่เพิ่มค่ะ

นั่นสิแต่ว่ามันเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้นะ

ว่าเขาจะยอมความไหมหรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่ว่าเจ้าทุกข์บอกว่าก็ยอมนะก็เห็นใจ